การที่จะทำให้พี่ชายต้องเสียชีวิตเนี่ย มันเหมือนกับมันมีเงื่อนงำมีการคิดมีแผนมีไตร่ตรองมาก่อน ประเด็นอีกอย่างหนึ่งประเด็นชู้สาวของพี่ชายที่ว่าพี่สะใภ้ช่วงนี้มันจะมีแบบว่า เหมือนกับ
มีการ นอกใจเห็นตำรวจบอกเรามาว่าภรรยาบอกว่าหลานชาย
เป็นคนยิง ไม่เชื่อค่ะ จากสาเหตุรวมเบ็ดเสร็จการตายการยกมาอะไรเหมือนกับ มันไม่ได้กระทำภายในคนแค่หนึ่งคนสองคนหรือสามคน มันต้องมีเยอะกว่านั้น เพราะพี่ชายก็เป็นคนไม่ใช่น้ำหนักเบาและไม่ใช่คนตัวเล็ก

คดีนี้เป็นคดีที่เพิ่งจะเกิดขึ้นช่วงปลายเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะคะแล้วก็ที่เป็นประเด็นขึ้นมาเนื่องจาก ไม่ไม่สามารถจะพูดได้ว่าครอบครัวไม่เชื่อนะคะเพราะว่าครอบครัวตอนนี้ถ้าเราจะพูดถึงว่าเชื่อกับไม่เชื่อเนี่ยแล้วแต่ว่าเป็นสถานะไหนต่อผู้ตายนะคะถ้าเราดูจากข่าวเนี่ยนะคะผู้ตายเนี่ย
เกิดเหตุแล้วเสียชีวิต ทางลูกสาวให้ข่าวเนี่ยก็ไม่ได้ติดใจสงสัยอะไร
ที่ยังสงสัยแล้วก็ครอบครัวผู้ตายก็ยังมีความเคลือบแคลงอยู่เยอะทีเดียวว่า
ใช่เหรอจะใช่จะใช่เด็กสิบสี่คนนี้เหรอที่เป็นคนลั่นไกลปืนจนคุณโอภาสเสียชีวิต
เมื่อวันที่สิบเก้าพฤษภาคมนะคะก็เลยไม่แน่ใจว่าจริงแล้วนะ
ตอนนี้เราควรจะพูดว่าครอบครัวสงสัยหรือไม่สงสัยกันแน่
แต่ที่แน่ประเด็นที่ถูกเปิดขึ้นมาก็คือว่าเอ๊ะถ้าไม่ใช่เด็กอายุสิบสี่แล้ว
ในฐานะของครอบครัวของผู้ตายเนี่ยเขาก็สงสัยว่าอาจจะไม่ใช่เรื่องทะเลาะวิวาท
ขัดแย้งบาดหมางใจกันมาก่อนแต่อาจจะเป็นเรื่องของชู้สาวหรือเปล่า
ที่เป็นสาเหตุให้เกิดเหตุจึงเชื่อว่าไม่น่าจะใช่เด็กสิบสี่ที่เป็นคนลงมือนะคะ
วันนี้ที่เราจะพูดคุยกันก็เพราะว่าทางครอบครัวชูคงนะคะ มาที่กรุงเทพ
เหตุเกิดที่สุราธานีนะคะมาที่กรุงเทพแล้วก็มาปรึกษากับทนายรณรงค์แก้วเพชร
ประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม โดยที่ทนายรณรงค์คาดว่า
ก็ถ้ามีความเคลือบแคลงแล้วก็อาจจะมาร้องที่หน่วยงานส่วนกลางก็คาดว่าน่าจะเป็นกองปราบนะคะ
ส่วนอีกสองท่านที่จะคุยกันกับเราในรายการจริงครอบครัวมาหมดเลยนะคะ
แต่ว่าเข้ารายการอีกสองท่านนะคะก็คือคุณชวพรชูคงเป็นน้องสาว
แล้วก็คุณธเนธชูคงเป็นพี่ชายของผู้เสียชีวิตนะคะ
สวัสดีทั้งสามท่านค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
เมื่อกี้ที่เล่ามามันมันก็โยงมันโยงมันไม่ได้สลับซับซ้อนนะคะ
แต่มันก็โยงแล้วเราไม่แน่ใจว่าน้ำหนักมันอยู่ตรงไหนนะคะ
เดี๋ยวก่อนให้ทั้งคุณธเนธแล้วก็คุณชวพรเล่าเรื่อง
คือเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเรียนเข้าใจถูกว่า
เวลาเราจะพูดถึงว่าครอบครัวแคลงใจต้องเป็นครอบครัวของผู้ตายโดยสายเลือด

แต่ถ้าบอกว่าครอบครัวของผู้ตายเช่นกันที่ไม่ได้คลางแคลงใจ
ก็คือในฐานะสายเลือดเหมือนกันแต่ว่าเป็นลูกของผู้ตาย

อันนี้คือพ่อแม่ของผู้ตายติดใจ
คือถ้าเราจะนับความสัมพันธ์เนี่ยนะคะ
เป็นผู้เสียหายทางนิตินัยทั้งคู่เลยครับ

แต่แต่โดยลักษณะการดำเนินคดีเนี่ย

ซึ่งก็มีศักดิ์เป็นหลานผู้ตาย ครับ
ตกลงว่านอกเหนือจากความสงสัยที่เป็นข่าวของครอบครัวชูโครงแล้วเนี่ย
ในฐานะทนายพอสอบกันแล้วโดยเบื้องต้นก่อนที่จะรับทำคดี
มันมีอะไรอีกหลักฐานอะไรเวลาวัตถุพยานหรือมีอะไรน่าสงสัยคะ
คือพนักงานสอบสวนในพื้นที่ไม่ได้ให้ข้อมูล
ไม่ได้แจ้งความคืบหน้าไม่ได้สอบสวนสืบสวนในประเด็นที่ทางญาติเขาติดใจ
พ่อแม่เขาติดใจพ่อแม่เขาไปแค่ครั้งเดียว
ไปที่โรงพักตำรวจบอกว่าไม่ต้องมาแล้ว เพราะว่าข้อมูลคดีมีอยู่แล้ว
ขอแจ้งความดำเนินคดีพ่อเข้าไปเองก็ไม่รับแจ้งให้เขา
โดยที่ตอนที่แจ้งความนี่ใครเป็นคนแจ้งความไว้ถ้าไม่ใช่ครอบครัวผู้ตายที่ไม่ใช่บ้านของผู้ตายเอง
มีพ่อมีพ่อมีพ่อนี่แหละครับที่ไปแจ้ง อ๋อไม่ไม่ใช่คนทางฝั่ง
เป็นภรรยาเป็นลูกเป็นญาติทางภรรยาไม่ใช่ที่ที่ทราบก็คือทางนู้นไม่ได้แจ้ง
ทางพ่อเนี่ยไปแจ้ง อ่า ซึ่งมันถือว่าถือว่าไม่ไม่เป็นไปตามที่ต้องเป็นใช่ไหม
คือจริงแล้วครอบครัวผู้เสียหายเนี่ยนะคะต้องสามารถทราบความคืบหน้า
ใช่ครับ ถูกต้องอ่าว่าอะไรถึงไหนแล้ว คือต้องรู้เรื่องอะ
คือต้องทราบเพราะว่าเพราะว่าตัวพ่อกับแม่เนี่ยเป็นผู้เสียหายทางกฎหมาย
เป็นคนที่มีสิทธิ์ดำเนินคดีต่อได้
ในเมื่อมาประสงค์ที่จะให้ตำรวจสอบสวนประเด็นไหนเขาก็เอาหลักฐานมาให้
แต่ว่าเมื่อไม่รับเขาก็เป็นชาวบ้านธรรมดาเขาก็ทำอะไรไม่ได้
คือ ทุกวันนี้ศพก็ยังไม่ได้เผาก็เก็บไว้อยู่ อ่า
ให้เอาศพมาที่กองปราบไหมล่ะ ยังไม่ต้องเพราะว่าคือจริงจริงมีพิธีไปแล้วนะคะ
แต่ว่าศพของผู้ตายเนี่ยยังเก็บไว้เพราะคาดว่าอาจจะมีหลักฐานในการใช้ดำเนินคดีได้ใช่ไหมคะ
ทีนี้เดี๋ยวไหนทนายรณรงค์พูดแล้วนะคะ
คือก่อนเข้ารายการนะคะทางทีมรายการถามตรงเนี่ยติดต่อไปที่โรงพักพื้นที่นะคะ
ท่านบอกว่าให้เราไปที่โรงพักในพื้นที่เพื่อที่จะถามเอง
จะไม่ให้ข้อมูลผ่านทางโทรศัพท์นะคะก็เลยไม่ได้สัมภาษณ์
อะไม่เป็นไรอาจจะเป็นปัญหาในลักษณะเดียวกัน
แต่ว่าไม่เป็นไรถือว่าก็ถ้าสมมุติครอบครัวยังไม่ได้ข้อมูล
รายการเราคนนอกอะนะไม่ได้ข้อมูลก็โอเคคงจะเป็นอย่างนี้นะคะ

คุณชวพรคือที่คุณชวพรสงสัย
สงสัยว่าเด็กอายุสิบสี่ซึ่งมีศักดิ์เป็นหลานจะเป็นแพ้
ทำไมเด็กอายุสิบสี่จะต้องมายอมรับเป็นแพ้เองในเมื่อเจ้าตัวรับสารภาพถูกไหม
ก็เด็กไม่ได้มีความโกรธแค้นอะไรกับพี่ชาย
แล้วอีกอย่างเด็กก็ภายในสองอาทิตย์ก่อนมีเหตุ
เด็กก็ยังไปเที่ยวเล่นที่บ้าน
แถวแถว ตามบ่อกุ้งอะไรแบบนี้ค่ะก็ยังไปอยู่
เขาสนิทกับผู้ตายมากไหมคะน้องอายุ๑๔
พี่ชายเลี้ยงมาตั้งแต่ตอนเด็กเลยค่ะ
ตั้งแต่เล็กจนถึงพี่ชายเพิ่งออกจากบ้านภรรยาประมาณสี่ปีค่ะ

คำว่าเลี้ยงคือเลี้ยงเลยเล่นเลี้ยงดูแลอย่างนี้
ไม่ใช่ว่าแค่อยู่บ้านเดียวกันเป็นเป็นน้าเป็นหลานกันคือเลี้ยงเลยใช่ไหม
อันนี้ก็ยังยังไม่แน่ใจเท่าไหร่แต่ว่าคือคือความรับผิดชอบก็คือ
พี่ชายดูแลอยู่ในในครอบครัวนั้นเป็นพี่ชายเป็นผู้ดูแลหมดอะค่ะ
แล้วถ้าไม่ใช่ตัวเขาทำไมเด็กอายุแค่สิบสี่ปีจะมายอมรับได้ล่ะคะ

กลัวว่ามีการบังคับเด็กหรือใช้ให้เด็กมาสารภาพมารับแทนแบบแบบวางแผนไว้ก่อนแบบนี้หรือเปล่า
ผมก็ไม่รู้ ผม กลัวแบบนั้น เพราะก่อนหน้านี้ มันก็มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเหมือนกัน
ไม่แน่ใจว่าใช้คำว่าถูกบังคับหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ
คือเพราะเด็กอายุสิบสี่รู้เรื่องแล้วนะคะ
รู้เรื่องทั้งหมดแล้วว่าถ้าเขาถ้าเขามายอมรับว่าเขาทำแบบนี้
ชีวิตเขาต้องเป็นยังไงอนาคตเขาต้องเป็นยังไงเขารู้หมดแล้วถูกไหมคะ
แล้วเด็กสิบสี่จะมายอมรับโดยที่ตัวเองไม่ทำมันเป็นไปได้เหรอคุณธเนศ
แต่ผมก็ไม่แน่ใจ ค่ะ แต่มันมีข้อสงสัยอยู่หลายอย่าง ที่ไม่เกี่ยวกับเด็ก
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้นะคะคือเราพูดเท่าที่สบายใจเพราะว่าเป็นญาติกันนั่นแหละเนาะนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นแบบญาติห่างกันแค่ไหนแต่ว่าเป็นญาติกัน
คือเอางี้เอาเท่าที่คุณธเนธตั้งข้อสงสัยก่อนในตัวเด็ก
ทำไมถึงคิดว่าน้องถึงเป็นแพ้ที่ไม่ยอมรับสารภาพถ้าคนทำเป็นคนอื่น

สงสัยคือเด็กก็ไม่ก้าวร้าว เด็กคนนี้ เชิงเป็น เป็นเด็ก แบบ ผู้หญิงติดแบบ ปิดแบบผู้หญิงปิดแบบ
น้องมีบุคลิกอ่อนหวานใช่ไหม
ใช่ไม่ไม่ดุร้าย และก็ไม่ไม่เคยเล่นอาวุธด้วย
ที่ชาวบ้านชาวบ้านก็พูดว่าไม่เคยจับอาวุธไม่เคยทำของรุนแรง
ผมเลยก็ไม่เชื่อว่าเด็กมันจะกล้าทำ
ทั้งคุณชวพรแล้วก็คุณธเนธเองไม่ได้ไม่ได้ใกล้ชิดกับน้องสิบสี่เองใช่ไหมคะ
แต่ว่าเราได้ข้อมูลอย่างน้อยก็คืออาจจากตัวพี่ชายเราที่เสียชีวิตมาก่อนหน้านี้
เราได้ข้อมูลจากเพื่อนบ้านคนที่เห็นเห็นเขากันมาอย่างนี้ใช่ไหมคะถ้าถ้า
ถ้าเรียนสรุปจากที่คุณธเนศบอกก็คือว่าคือน้องเป็นเด็กผู้ชายอายุสิบสี่ก็จริง
แต่ว่าโดยบุคลิกแล้วน้องค่อนข้างจะอ่อนหวานใช่ไหมคะ
เขาเคยมีประวัติทะเลาะวิวาสเป็นเด็ก ห้าวหารอะไร

บุคลิกเขาอ่อนหวานจริงแต่เขาอาจจะเคยแบบทะเลาะกับใครมีเรื่องกับใครเคยมีไหม

คือที่รู้ข่าวมาคือเด็กไม่มีเลยค่ะไม่มีพฤติกรรมแบบนั้น
คือพฤติกรรมของเด็กถ้าอยู่บ้านเขาบอกว่าชอบอยู่แต่ในบ้านไม่ค่อยชอบส่งสิงใคร
แต่ถ้าว่าพอมีเพื่อนที่ว่าพอจะออกไปหาปลาหานกอะไรแบบนี้คือคือพอจะออกไป
เอาใหม่ถามใหม่แล้วเท่าที่เราทราบจากผู้ตายนะคะ
คุณโอภาษเป็นพี่ชายของคุณชวพรแล้วก็เป็นน้องชายคุณธเนธเนี่ยเอ่อ
ตัวคุณโอภาษผู้ตายเองเนี่ยเคยบอกไหมว่าเคยมีเรื่องกับเด็กคนนี้
หรือเคยมีเรื่องกับพ่อแม่เด็กคนนี้หรือเคยมีเรื่องกับญาติของเด็กคนนี้
คือมันเคยกระทบกระทั่งอะไรกันไหมคะแม้ว่าเขาจะเลี้ยงกันมาก็ตาม
เคยเล่าให้ฟังไหมคะ เคยมีเรื่องกับพ่อของเด็ก
นั่นไงเป็นไปได้ไหมล่ะ น้ำหนักนี้เป็นไปได้ไหมคะคุณธเนศ
มันก็ไม่น่าแรงไม่น่ารุนแรง ไม่น่าเกิดความรุนแรงอย่างนั้นค่ะ
พ่อมีมีเรื่องกับพ่อเขาประมาณหนึ่งปีได้แล้ว อ๋อเป็นปีแล้วใช่ใช่
ตอนนั้นที่มีเรื่องมีเรื่องรุนแรงไหมคะไม่รุนแรง
พ่อเขาไปทะเลาะกับเพื่อนของของของเขา และก็น้องชายของผมไปห้าม
ไปห้ามปราม ว่าเป็นคนกันเองอย่าทะเลาะกัน ห้ามและน้องชาย
ชายของเขาก็น้องน้องเมียนะเขาก็โกรธ โกรธก็มามีเรื่องกับพ่อของ
นอกใจของผมค่ะนั่นแหละตอนตอนนั้นที่ทะเลาะกันคือห้าม
ไม่ให้คนมีเรื่องกันอย่างนี้ใช่ไหมแล้วที่บอกว่าพอแล้วก็กลายไปว่ากลับมาทะเลาะกันเอง
มันจะทำให้ผูกใจเจ็บกันได้ไหมคะ?
คือหมายถึงว่าเราพยายามจะไม่ทิ้งประเด็นอะไรอะเนาะ

แต่มันก็นานแล้วไม่น่าไม่น่าจะมีกับลูกนะ
มันเป็นปีเด็กเด็กคนนี้ไม่ได้ได้มีนิสัยแบบว่าจะรุนแรงอะค่ะ
เขาไม่ได้ก้าวร้าวเขาไม่ได้รุนแรงแบบนั้นค่ะ
ปืนที่เกิดเหตุเป็นปืนใครคะ
ตำรวจ ไป ได้มา ตำรวจไปได้ มา แต่ไม่รู้ว่าปืนใคร

ได้ปืนสามแปดมา ที่ได้ทราบได้ปืนสามแปดมาแต่ไม่รู้ ว่าเป็นปืนของใคร
ที่ไม่รู้อะคือทางครอบครัวชูคงไม่รู้หรือตำรวจบอกว่ายังไม่รู้คะ
ทางเราไม่รู้ตำรวจบอกว่าไปเอามาหลังจากที่เด็กมาสารภาพ
มามอบตัวเด็กมามอบตัวเสร็จหลังจากนั้นอีกสามวัน
กำลังจะบอกว่าเหตุเนี่ยเกิดคือประมาณสองทุ่มครึ่งวันที่ยี่สิบเก้าพฤษภา
เด็กมอบตัวอีกสามวันหลังจากนั้นโดยที่ใช่ไหม สามมิถุนา วันที่สามมิถุนาค่ะ ค่ะ
ที่หกอะประมาณนี้ บวกประมาณนี้เนาะ อ่าประมาณวันที่หก ที่เจ็ดมิถุนายนนะคะ ที่ไปเอาปืนมาได้ซึ่งปืนที่ได้ตำรวจบอกทางครอบครัว ค่ะ หกหรือเจ็ดเนี่ยค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ไหมคะคุณธเนธว่าปืนที่ได้เนี่ยตำรวจไปเจอ
ว่าปืนอยู่ตรงไหนถึงไปเอามาได้เป็น ไม่ค่ะแค่บอกว่าได้ปืนมา
แล้วก็เอาส่งไป พิสูจน์แล้วค่ะ จุดอืม ไม่ได้บอกว่าได้จากไหน
ไม่ได้บอกทางเราไปเข้าไปถามเข้าไป คือเราพยายามเข้าไปสอบถาม
สองวันครั้งสามวันครั้งเราพยายามจะเข้าไปสอบถาม
ก็จะได้คำตอบที่ว่าเหมือนกับ เหมือนการโยกโยไม่ได้บอกอะไรให้
แบบเหมือนกับ กระจ่างแจ้ง อืม เอ่อครอบครัวชูคงเนี่ย
เข้าไปหาตำรวจที่สพพื้นที่ก็คือสพชายาใช่ไหม
โรงพักชายานะเข้าไปที่สพชายาบ่อยไหมคะ
บ่อยอะค่ะ ประมาณสี่ครั้ง ประมาณสี่ครั้ง อืมค่ะ
ไม่ได้คำตอบนะ ค่ะ ไม่ได้คำตอบอะไรที่คืบหน้าเลย
คือที่ชัดเจนนี่ไม่ได้คำตอบแบบว่า ให้เคลียร์ค่ะมันไม่เคลียร์สักครั้ง
เดี๋ยวก่อนโฆษณาเนี่ยเล่าย้อนกลับแบบนี้นะคะทนายรณรงค์ถ้าเรียน
สรุปข้อมูลผิดแย้งนะคะคือบ้านที่เกิดเหตุเนี่ย
ไม่ใช่บ้านที่ผู้ตายอาศัยอยู่กับภรรยา เนื่องจากสี่ปีที่แล้ว ค่ะ
ถ้าตามข่าวคือหย่าร้างกันด้วยเอกสารคือเหมือนกับจดทะเบียนหย่า
กันอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วก็แยกไปอยู่เมื่อสี่ปีก่อน
ถูกไหมสี่ปีนะค่ะอ่าโดยก็ห่างออกไปอีกสักประมาณสิบโลอะ
ใช่ ใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าตามข่าวบอกว่าแม้ว่าจะเซ็นหย่ากัน
แต่จริงแล้วเนี่ยความสัมพันธ์ก็เหมือนจะยังเป็นสามีภรรยากันนั่นแหละ
มาหาสู่ติดต่อกันเหมือนเดิมค่ะนะคะแล้วก็วันที่เกิดเหตุนะคะ
ก็คือวันที่ยี่สิบเก้าพฤษภาคมตอนค่ำเนี่ยมาเกิดเหตุที่บ้านภรรยา
นะคะโดยณตอนเกิดเหตุข่าวมันไม่ตรงกันนะ
ตกลงตอนเกิดเหตุเอาเท่าที่ครอบครัวนี้รู้เนี่ยค่ะ
ตอนเกิดเหตุมีใครอยู่บ้างอยู่กันกี่คนเพื่อจะได้เห็นว่าพยานมีใครบ้างค่ะ
คุณธเนธรู้ไหมตอนที่เกิดเหตุผมก็ไม่รู้ผมอยู่ที่บ้านอ่า
แต่มาทราบข่าว ที่เมียฝ่ายผู้ตายให้การว่าอยู่กันสองคน ค่ะ อ่า
แต่มาทราบทีหลังที่ฝ่ายตำรวจ เขาพูด พยานเขาบอกมา
ว่าอยู่กันสามคน ว่าสืบจากเด็กเด็กบอกว่าอยู่กันสามคน
สามคนคือรวมตัวเด็กด้วยเหรอรวมผู้ตายเด็กผู้ตายและภรรยา
ไม่ใช่รวมถ้ารวมผู้ตายก็เป็นสี่คนอ่าเป็นใครบ้างอ่า
คุณธเนศไล่ก่อนมีผู้ตายคุณโอภาษมีภรรยาคุณคุณโอภาษ
มีเด็กสิบสี่และอีกคนนึงที่มารู้ทีหลังคือใคร คือเป็น
คล้ายเป็นเป็นกิ๊กเป็นเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนเป็นเพื่อน
อย่างนี้นะคะมันจะมีประเด็นที่คุณชวพรเคยให้ข่าวไว้ว่า
คือตอนแรกมันมีข่าวตอนแรกบอกว่าอยู่กันสามก็คือ ค่ะ ผู้ตายภรรยา
และเด็กสิบสี่นะคะเพราะว่าจากทางตำรวจที่ให้เรามา
เพราะว่ามันต้องมีเด็กสิบสี่ด้วยเพราะว่าคือสำนวนมันไปทางว่าเด็กสิบสี่ทำ
เพราะมาสารภาพใช่ค่ะแต่ทีนี้ข่าวมันก็มาอีกชุดหนึ่งที่บอกว่า
มีตัวละครเข้ามาในข่าวอีกหนึ่งคนซึ่งคนนี้นะคาดว่าจะมีความสัมพันธ์
เป็นพิเศษกับตัวภรรยาผู้ตายที่ฉันพูดอย่างนี้ถูกไหม อ่าแต่ คนที่สี่ที่ว่านี้เนี่ยอันเนี้ยเราฟังจากชาวบ้านเราฟังจากคนนั้นบอกมาคนนี้สงสัยมาหรือมีหลักฐานอะไรคะคุณชวพรคุณธเนศ ครับครับ ก็มีพยานตรง ข้ามบ้าน ค่ะ เพื่อนบ้านใช่ไหม มีเพื่อนบ้านบอกว่าตอนนั้นใช่ไหม มีสี่คน มากกว่านี้ ค่ะ มากกว่านั้นค่ะ
ซึ่งสองสามคนที่เพิ่มนี้เนี่ยเป็นใครคะ เอาเท่าที่เราทราบเพราะว่าของจริงไม่จริงตำรวจพิสูจน์แล้วก็ส่งเป็นในกระบวนการนะคะแต่
เป็นเพื่อนของของเพื่อนสนิทของภรรยา ใช่ค่ะ ของเพื่อนเขาเพื่อนคุณ ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ เพื่อนสนิทใช่ ของคนที่ อ่าของคนที่เพิ่มขึ้นมาของคนที่คาดว่าเป็น เรียน ใช้คำว่าเพื่อนสนิท ของภรรยา นะอะ เพิ่มขึ้นมาซึ่ง สามสี่ คนที่ว่านี้เนี่ย ผู้ชายล้วนไหมคะเท่าที่เราทราบ ค่ะ

ตกลงยังไงอะ คือเดี๋ยวที่ที่ที่ทางบ้านชูคงทราบข้อมูลมานะคะ ครับ ครับ
กับที่ตำรวจรวบรวมพยานหลักฐานณตอนนี้เนี่ยที่สภพื้นที่ชายาเนี่ย ครับ
ตรงกันไหม มันไม่ตรงกันนะ ยังไงคะทางทางครอบครัวไม่เชื่อว่า
เด็กเป็นผู้ลงมือชื่อว่าเป็นการจัดฉาก

เสียตรงไหนอะฮะ กฎหมายไม่ได้เอาผิดเด็กสิบสี่เพราะเด็กไม่ถึงสิบห้าเลยยังเป็นเด็กอยู่
แต่ถ้าเขามายอมรับสารภาพใช่ไหมคือชีวิตเขาก็เดินไปคนละแบบกับนะตอนที่แบบเขาไม่ได้เกี่ยวข้อง

ไม่แต่การที่มีประวัติแบบนี้ใช่ไหมคะ
มองหน้ากันยังไงญาติพี่น้องเพื่อนบ้าน

ก็เด็กอาจจะคิดไม่ได้ขนาดนั้นมั้งครับ

เพราะเด็กเนี่ยชักจูงง่าย เอาอย่างนี้นะคะเอ่อเดี๋ยว
เราพักกันสักครู่คือเรื่องนี้มันอีลุงตุงนังตรงที่ว่าถ้าสมมติจะไม่ใช่เด็กสิบสี่ซึ่งมาสารภาพกับตำรวจนะคะคุณธเนศคุณชวพรแล้วตัวละครเพิ่มมาอีก สามสี่ คนเนี่ย มันเป็นคนละเรื่องเลยนะคะ
แล้วเรายังไม่รวมถึงกรณีที่มีข่าวว่ากล้องวงจรปิดจริงตรงที่เกิดเหตุ
ใกล้ใกล้ที่เกิดเหตุมันมีหลายตัวแต่ใช้เป็นเป็นหลักฐานไม่ได้สักตัวถูกไหม ใช่ใช่
และนอกเหนือจากนี้คือไม่ได้ข้อมูลจากทางตำรวจด้วย
อันนี้จากที่ ครอบครัวไปถามแล้วไม่ได้นะคะยังไม่รวมถึงข้อสงสัยอื่นๆแต่เดี๋ยวดิฉันจะกลับมาว่าแต่ลูกสาวผู้ตายเองอะบอกว่า
ตายกับน้องสิบสี่อะน่าจะหมางใจกันอยู่จากเรื่องที่เคยทะเลาะกับคุณพ่อเขานั่นแหละ สักครู่ค่ะ
หนูรู้ว่าใครยิงแต่ว่าถ้าพูดไปก็ไม่มีใครเชื่อเพราะพูดไปแล้วค่ะ
เพราะว่าเขาคิดว่าเด็กทำไม่ได้เด็กคนเดียวทำไม่ได้

คือตอนที่พ่อโดนยิงหนูอยู่กรุงเทพอยู่กับยายอยู่กับน้า
แล้วเขาก็โทรไปแม่โทรไปว่าไอ้น้องไอ้พอโทรยิง
แล้วถามว่าใครยิงเขาบอกว่าบาวบาว
คือหลานที่บ้านเขาจะเรียกว่าบาว
บอกว่าแล้วยิงที่ไหนก็บอกว่ายิงที่หัว
แล้วถามว่าทำไมได้ยิงแล้วแม่ก็ร้อง
อืมอันนี้อันนี้คือแม่โทรมาบอก
โทรมาบอกค่ะตอนที่ยิงตอนแรกเลย
แม่โทรมาบอกว่าบ่าวโดนยิงไอ้บ่าวยิง
หลานคนนี้คือแค้นพ่อมาตลอด
กับพ่อไม่เคยไม่เคยไม่เคยชอบไม่เคยถูกเลยกับพ่อ
เพราะว่าเขาเค้นมาจาก พ่อของเขา
พ่อของเขาคือกับพ่อคือไม่ถูกกันแล้ว
เขาเคยทะเลาะกันที่ร้านคือทะเลาะกันที่ร้านนวดค่ะ
คือมีการทะเลาะวิวาดกันคือขั้นแดงอะค่ะ
คือที่บ้านก็คือคล่องใจอยู่แล้ว
ที่บ้านก็คือไม่ให้ไม่ให้มาอยู่แล้ว

มันเค้นอะมันเค้นฝังใจอยู่แล้ว
พอพ่อมาหาพ่อโทรมาหาแม่

มันก็คือไม่ชอบมันก็พูดตลอด

หนูก็บอกไว้ว่าพ่อพ่อว่าก็ว่า

คุณผู้ชมคะผู้ตายกับภรรยา

มีลูกด้วยกันสองคนเป็นผู้หญิงทั้งคู่
นะคะคนที่ให้สัมภาษณ์เป็นคนโต

ทีนี้เอาอย่างนี้นะคะอย่างที่ท่านรณรงค์บอก
คือก็ เป็นผู้เสียหายโดยสายเลือดกันหมดเลยอะ
ใช่ครับ คือนี่ นี่ก็ทางตรง
ซึ่งอันนี้เรายังไม่ได้ให้คุณพ่อคุณแม่เข้ามานั่งนะคะ

คือแล้วมันแย้งกันคนละคือมันฉีกกันคนละด้าน
มันก็เป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนในพื้นที่ที่
ที่ต้องทำความจริงให้กระจ่างให้ปรากฏ
แล้วก็เป็นที่ยอมรับโดยทุกคน
หลักฐานอธิบายได้ทุกอย่างว่ามันเกิดขึ้นแบบนี้แบบนี้

ไม่ใช่ว่าเขาไปถามอะไรก็ไม่ตอบเขา

เมื่อกี้ตอนโฆษณาเราเราลองให้ทางโปรดิวเซอร์ได้โทรกลับไปอีกทีนะคะ

เข้าใจได้เพราะว่าท่านก็ปฏิเสธตั้งแต่แรกแล้วนะคะ

ขนาดพ่อแม่ไปที่โรงพักยังไม่ให้คำตอบเขาเลย

คือก็สรุปว่าตกลงที่บ้านไปที่โรงพักประมาณสามสี่รอบ

คือที่ฉันสงสัยว่าปืนมันทิ้งช่วงมานานมาก
อย่างน้อยปืนที่ได้มามันต้องรู้แล้วว่าเป็นของใครถูกไหม
แล้วก็ต้องบอกได้ว่าไปเจอที่ไหน

เดี๋ยวฉันตีความว่าตำรวจรู้แล้วแต่ ไม่บอกผู้เสียหายก็ได้ถูกไหม
ก็ไม่บอกก็ได้ครับถ้าเกิดว่าจะกระทบรูปคดี
แต่โดยทั่วไปนะครับถ้าไม่ได้กระทบอะไรก็สามารถจะบอกได้
ถ้าตำรวจเชื่อว่าเป็นเด็กสิบสี่ทำเนี่ยก็ไม่น่าจะต้องปกปิดอะไรนี่ฮะ

ก็เลยปกปิดทุกคนไว้นั่นอีกเรื่องหนึ่ง

ไม่เรียกรั่วนะมันต้องรู้ได้สิ
มีมุมของเขาแต่ว่าเราไม่ทราบว่าเหตุที่ไม่บอกเนี่ยเพราะอะไร
เรียนไล่ตามข่าวนะคะนักข่าวก็สัมภาษณ์มาละเอียดมากเลยนะคะ
ตอนที่เริ่มต้นเป็นข่าวกันมาเนี่ยคือว่า เอ่อ
หลังจากเกิดเหตุนะคะบวกไปอีกประมาณสัปดาห์หนึ่งอะ
คร่าวหกเจ็ดวันนะกว่าจะได้ปืน
ซึ่งปืนตอนนี้เป็นจุดสามแปดเท่าที่รู้ไม่รู้ของใคร
ไม่รู้เจอที่ไหน นะคะอ่ากล้องวงจรปิด ใช่
จริงตรงที่เกิดเหตุมี มีหลายตัวด้วย มีค่ะ
แต่ตรงที่เกิดเหตุมีอยู่ตัวหนึ่งแน่แน่แล้วก็ใกล้ใกล้กันที่มันเหมือนกับแบบมันจะมันจะ
เชื่อมกันได้มันก็มีอีกถูกไหมคะมันยังไงคะคุณชวพร
เราก็ไม่แน่ใจว่า ตรงนั้นกล้องเขาเขาติดไว้สองที่ที่ที่ว่า
ที่จอดรถอืมกับที่ตรงที่เกิดเหตุเลยอืม
แล้วที่ญาติคาใจก็คือถ้าเป็นเด็ก โกรธทะเลาะวิวาท
เด็กไม่สามารถจะเตรียมการได้ถึงขั้นนั้น
ทั้งกล้องวงจรปิดทั้งล็อกแอปพลิเคชันอะไรต่างๆของพี่ชายนี่คือ
ทุกอย่างที่ที่มันเป็นเวลาในแค่แป๊บเดียวที่พี่ชายเดินทางไปมันก็ไม่ไม่เหมาะอ่า
ด้วยลักษณะการยิงบาดแผล วิถีกระสุนที่ที่เราไปศึกษาถามมา
เด็กรูปร่างก็ไม่ได้เตี้ยกว่าพี่ชายซึ่งพี่ชายเป็นคนสูง ตั้งร้อย
เดี๋ยวนะที่คุณชวพร เดี๋ยวฉันลองแบ่งเป็นข้อข้อให้นะคะ
คืออย่างแรกกล้องวงจรปิดที่เกิดเหตุมีเนาะ นะคะ มีค่ะ
คำว่าที่เกิดเหตุมันมีทั้งที่เกิดเหตุเลยคือเห็นแน่
มีกล้องตัวที่ฉายมาแล้วเห็นแน่และมีกล้องตัวที่ใกล้เคียงกัน
อย่างน้อยจะเห็นได้ว่ามีใครเข้าออกอย่างนี้ใช่ไหมคะความหมายคือแบบนั้น
กล้องวงจรปิดตัวที่เกิดเหตุ ตกลงอยู่ที่ตำรวจหรือว่ากล้อง เป็นยังไงคะ

เหมือนทำแบบติดไว้แค่กล้องหลอกไว้อย่างนี้เหรอ
เหมือนจะถอดถอดถูกถอดไปแล้ว

แต่ที่ตำรวจไปเขาว่าไอ้กล้องยังร้อนอยู่นะ

อันนี้คือตัวที่ตรงที่เกิดเหตุนะคะพี่ธเนธ
แล้วตัวอื่นที่ใกล้เคียงกันล่ะคะ

หมายถึงว่าคือมีกล้องแต่ไม่มีหน่วยความจำนะ

ก็ให้ร้อยเวรในพื้นที่ไปสอบคนขายกล้อง
ก็รู้ว่าตอนที่ซื้อมามันมีเมมไม่มีเมม
เดี๋ยวนะคุณดิฉันเคยได้ยินมานะ
ที่ประเภทติดกล้องแล้วไม่มีไม่มีของข้างในให้ใช้

แต่นี่มันบ้านคนนะมันจะติดหลอกไว้มันเป็นไปไม่ได้หรือเปล่า ใช่ไหมเพราะ

คือเขาซื้อมาเขาคงไม่ได้ซื้อมาติดหลอกตัวเองมั้ง

แต่ความหมายคือตำรวจบอกว่าตำรวจไปดูแล้ว

ซึ่งไม่ได้หมายความว่ามีแล้วโดนลบนะไม่มีตัวที่บันทึกภาพไว้

ตอนที่ตำรวจไปเอาซึ่งเรารู้ไหมว่าตำรวจไปเอาหลังจากเกิดเหตุกี่วันคะ

คืนนั้นตำรวจไปตรวจสอบแล้ว

แล้วพี่ธเนธรู้ได้ยังไงว่าตอนไปกล้องยังร้อนอยู่เลย
ตำรวจได้พูดก่อนคืนนั้น

อันนี้เรื่องกล้องเมื่อสักครู่นี้ที่บอกคุณชวพรพูดก็คือเรื่องของเวลา
คือตามข่าวนะคะเวลาเกิดเหตุมันสองทุ่มครึ่ง
แต่จริงแล้วมันก็มีอีกชุดหนึ่งที่บอกว่า
เปล่าสองทุ่มครึ่งไม่ใช่ตอนเกิดเหตุ

จากบ้านตัวเองที่ห่างไปสิบกิโลไปบ้านภรรยาใช่ไหมคะ

จากบ้านคุณโอภาษผู้ตายนะคะไปถึงบ้านภรรยาเนี่ยประมาณสักกี่นาทีพี่

นาทีสมมุติว่าสมมุติว่าเป๊ะก็ต้องเป็นสองทุ่มสี่สิบคือไปถึง

แล้วมันไปพ่วงกันกับว่าเวลาที่ลงว่าเป็นเวลาการตายเนี่ยมัน
ทุ่มห้าสิบห้าซึ่งก็มัน เวลามันน้อยไปกับการที่ตำรวจมาบอกเราว่า
ภรรยาให้การว่าไปทะเลาะมั่ง
ไปตบไปทะเลาะไปตบตีไปเอาของซึ่งไปเอาของจากบ้านอีกที่นึงมาไว้ อีกที่นึง
มันต้องใช้เวลามากกว่าภายในสิบห้านาทีที่จะมาแจ้งตาย
สมมุติไปถึงสองทุ่มสี่สิบจริงนะคะออกเดินทางสองทุ่มสามสิบไปถึงสองทุ่มสี่สิบ
แล้วถ้าเป็นการลงเวลาการตายอยู่ที่สองทุ่มห้าสิบห้าเนี่ยแปลว่า
โทษนะคะคือเสียชีวิตในที่เกิดเหตุหรือว่าไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลคะ

นาทีนี่มันต้องตั้งแต่ต้นคือไปเหยียบบ้านภรรยา
แล้วสมมุติว่ามีเรื่องกันจริงแล้วมีคนทำเขาจริง

เวลาเขาแจ้งเวลาตายเนี่ยเขาต้องไปที่โรงพยาบาลไหมทนายรณรงค
หรือว่าตำรวจมาดูพื้นที่เกิดเหตุแล้วก็บันทึกเลยคะ
ก็ตามที่ทางญาติให้ข้อมูลนะครับว่าประมาณไหน

เวลามันไม่น่าจะรวบรัดแบบนี้ใช่ไหมคะ

แต่ก็อาจเกิดขึ้นได้ครับเพราะว่าบางทีอาจจะตกใจก็อาจจะให้ตัวเลขผิดก็เป็นไปได้
ช่วงในสภาวะแบบนั้นคือมันเกิดขึ้นได้หลายอย่าง
ยกประโยชน์ให้ก่อน คือคือหน้าที่เราคุยกันนะคะซึ่งไม่มีผลอะไรต่อคดี
คือมันก็มีข้อมูลว่าโทรศัพท์ผู้ตายถูกเอาไปคือหมายถึงว่าเจ้าพนักงานนั่นแหละ
ตำรวจนั่นแหละที่เอาไปใช่ไหม อ่าภรรยาเป็นผู้ลบค่ะ
มีคนเห็นภรรยาเป็นคนนั่งล็อบ เอ๊ะเดี๋ยว ตกตกลงว่า
โทรศัพท์เนี่ยหลังจากที่ผู้ตายเสียชีวิตแล้วเนี่ยนะคะ
โทรศัพท์อยู่กับใคร แล้วภรรยาให้ตำรวจไหม ภรรยาค่ะ ยังไม่ให้นะตอนนั้น
เพราะตอนนั้นมาส่งพี่ชายที่โรงพยาบาล ตอนที่ถึงมือตำรวจเนี่ย
เท่ากับว่าหลายหลายอย่างมันถูกลบแล้วอย่างเงี้เหรอคะ ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ไม่เกี่ยวกับตำรวจอีกนะหมายถึงว่าความสงสัยความสงสัยก็ไม่ได้สงสัยว่า
เกี่ยวกับตำรวจอ่าไม่เกี่ยวกับตำรวจแต่สงสัยก่อนที่โทรศัพท์ของผู้ตายจะถึงมือตำรวจ
ค่ะ พักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาแล้วก็เดี๋ยวขออาจจะต้องขออนุญาตถามถึง ความสัมพันธ์ของญาติกันด้วยนะคะ
เพราะว่า ลูกสาวผู้ตายก็ให้ให้สัมภาษณ์ชัดเจนว่าเธอเชื่อว่าเด็กสิบสี่เป็นคนทำนะ

สนับสนุนโดยเครื่องปรับอากาศแค
คุณผู้ชมคะเรา อาจจะต้องขออนุญาตถาม
ความสัมพันธ์ในครอบครัวนะคะกับน้องผู้หญิงซึ่งเป็นเป็นหลานอายุยี่สิบปีเนี่ยนะคะ
ของเป็นลูกของผู้ตายเนี่ยคือก็ไม่ได้มีบาดหมางมีความขัดแย้งอะไรกับทางบ้านคุณปู่คุณย่า
ทางคุณอาคุณลุงคุณป้าไม่มีใช่ไหม ไม่มี ไม่มีเลย มาที่บ้านอยู่บ่อย
เอ๊ะแล้วทำไมอ่าแต่อย่างน้องที่เขาให้สัมภาษณ์นักข่าวไว้เนี่ย
คือน้องก็บอกเองว่าวันเกิดเหตุน้องไม่ได้อยู่ อ่า ไม่ได้อยู่
เขาก็มากรุงเทพใช่ไหมคะแต่เขาค่อนข้างมั่นใจ มันเอางี้นะคะ
คือเนื่องจากมันเป็นเรื่องในครอบครัวมันอาจจะกระทบเรื่องอื่นด้วย
เอาเท่าที่สบายใจจะบอกเราพอจะรู้ไหม พี่ธเนศก่อน
พอจะรู้ไหมว่าทำไมหลานถึงปักใจเชื่อว่าเป็นน้องสิบสี่เป็นคนทำ
ก็ไม่รู้ไม่รู้ว่าหลานคิดแบบไหน เคยได้คุยเจอหน้ากันไหมคะ กับ
ตั้งแต่เกิดเหตุกับหลานคนนี้เจอเจอในงานมาอยู่ที่งานอ่า
ได้คุยกันเรื่องนี้ไหมว่าเอ้ยทำไมมั่นใจอย่างนั้นอย่างนี้ค่ะ
ตอนนั้นไม่ได้คุยไม่ได้คุยอะไรเลย
แต่ก็ไม่มีพฤติกรรมที่บอกฝ่ายฝ่ายผมว่าเขาโกรธอะไร
ไม่ได้พูดเขาไม่ได้พูดเด็กไม่ได้พูด คุณชวพรล่ะคะ
ได้คุยกับหลานคนนี้ไหมคะ คุยค่ะ
ทำไมถึงเห็นคนละแบบ คุยเพราะเขาจะพยายามคุยกับป่า อ๋อเหรอ
ค่ะ ก็ คือ ค่ะ ทางบ้านคุณ พ่อ อ๋อว่าไงคะ
เราก็พยายามถามว่าเออบีมถ้าเกิดว่าลูกรู้อะไรลูกก็บอกมานะ
เพราะว่า น้องก็รู้ว่าพ่อรักน้องขนาดไหนแล้วอาก็รู้นะว่าลูกรู้ความจริง
อ่าถ้าน้องอะรักพ่อ ถือว่าทำให้พ่อเป็นครั้งสุดท้ายก็แล้วกัน
แล้วเขาก็บอกว่าอืมเดี๋ยวน้องจะบอกความจริง แล้วลักษณะว่า ไปโทรคุยกับแม่เขา
พอโทรคุยกับแม่เขาเราก็ได้ยินมาว่า เดี๋ยวบอกบอกความจริงตำรวจเลยอะ
โกรธแม่ว่าเดี๋ยวเขาอะจะพูดความจริงกับตำรวจให้หมดเลย แล้วพอหลังจากนั้น
พอเราไปถามเขาก็บอกว่าไม่รู้ไม่รู้ ลักษณะอย่างนี้ค่ะ
เสียงตอนที่ได้ยินเขาคุยโทรศัพท์โทรศัพท์ใช่ไหมคะ ค่ะ
คุยโทรศัพท์กับคุณแม่เขาเนี่ยดูเหมือนกับทะเลาะกันอยู่อย่างเงี้ยเหรอ
ก็ลักษณะเหมือนกับคุณแม่เขาจะโทรมาแบบว่าเหมือนให้สั่งโน่นสั่งนี่
ให้ทำอะไรแบบเนี้ย แล้วเขาอะยังเหมือนกับบางทีก็
ยังยังตั้งสติไม่ได้ว่าต้องทำยังไงอะไรกันแน่เพราะ
กับพ่อเขาก็ยังรู้สึกเหมือนกับยังผูกพันอยู่แต่พอแม่มา
เหมือนกับจะให้เอานั่นจะให้ทำนี่อะไรแบบนี้ค่ะ
เขาก็เลยเหมือนกับขัดขัดกับแม่อยู่ก็เลยใช้เสียงแบบเหมือนกับ
เหมือนขุ่นขุ่นใช่ไหม เอ่อตำรวจเนี่ยเรียกน้องยี่สิบเนี่ย ใช่ค่ะ
ไปสอบหลายครั้งยังคะ ไม่เคยค่ะ อ้าว ไม่เคยสอบไม่เคยสอบตาม
ไม่เคยเลยค่ะ อ้าวแล้วแล้วทางตำรวจได้เรียกเอ่อเนี่ยค่ะ
พี่น้องผู้ตายคุณพ่อคุณแม่ผู้ตายไปยังคะ อ้าวแล้วตำรวจสอบจากอะไรอะ ไม่ค่ะ
ก็ยังไม่รู้คือทางญาติเนี้ยจะไปพยายามบอกว่าอ่า
ทำไมไม่ตรวจสอบคนนั้นมั่งไอ้คนที่บอกว่า อยู่อยู่
สถานการณ์แบบนี้คนที่ไปกรุงเทพทำไมเขาไปกันด้วยเหตุผลอะไร
ณสถานการณ์ โควิดแบบนี้อยู่ๆมาไม่ให้อยู่เลยในบ้าน อ่าอ่า
สักคนนึง แหมจริงคือจริงมันมีมันมีข้อมูลชุดใหญ่ๆอยู่นะคะ
ที่เราก็ยังไม่ควรพูดพูดตรงไปตรงมาคือยังไม่ควรพูดออกสื่อหรอกนะคะ
เพราะมันเอาไปจัดการในคดีได้สุดท้ายสามสิบวินาที
คุณจะเอายังไงต่อไปให้เขามากรุงเทพกันทั้งครอบครัว
ก็คือเดี๋ยวพรุ่งนี้ครับไปที่กองปราบปรามให้กองปราบปรามเนี่ย
ช่วย ส่งชุดสืบสวนมือดีเนี่ยมาคลี่คลายคดีนี้ให้หน่อย
เพราะว่าญาติคาใจ ว่ามันนอกจากคดีนี้เนี่ย
ที่โดนอย่างนี้เป็นการอำพลางหรือเปล่า
ถ้าเป็นการอำพลางแล้วเด็กจะเป็นแพ้ไหมอ่า
แล้วมันจะเกี่ยวข้องกับเครือข่ายอย่างอื่นหรือเปล่า อ่า
เอางี้นะคะเดี๋ยวรายการรายการเราช่วยตามคดีนี้ด้วยนะคะ
เพราะว่ารู้สึกว่าจะมีข้อมูลอีกจำนวนมากซึ่งอ่า
ตรงไปตรงมาคือก็ยังไม่ควรจะบอกผ่านสื่อทั้งหมดนะคะ
ใช้ในคดีมีประโยชน์กว่านะคะแต่ว่าพื้นที่นี้ก็คือต้องการจะบอกว่า
คดีนี้ถูกจับตาอยู่นะให้ตรงไปตรงมาแบบนี้เนาะ
ยังไงวันนี้ขอแสดงความเสียใจอีกครั้งแล้วก็ขอบคุณที่เล่าให้ฟัง
ขอบคุณนะคะขอบคุณทนายรณรงค์ค่ะ ครับ
เวลาของรายการวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ